ส่วนกรณีของน้องเมย์นะคะล่าสุดมีความคืบหน้าเข้ามาค่ะ
ครั้งที่สองเนี่ยนะคะพร้อมกับเตรียมสอบสวนประเด็น
ที่ปรากฏอยู่บนใบชันสูตร
แล้วก็สอบปากคำหมอถึงสาเหตุของการเสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนในเรื่องของคดีเตรียมที่จะสอบปากคำเพิ่มเติมอีกสี่ปาก
หลังจากก่อนหน้านี้สอบไปแล้ว สิบเอ็ด ปากค่ะ
พลตำรวจตรีวัฒนรายี่จีนรักษาการ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครนายก

หลังได้รับเอกสารผลการชนสูตรศพครั้งที่สอง
ของนายพักขพงศ์ตันการหรือน้องเมย์

หลังรับเอกสารแล้วทางคณะกรรมการสืบสวนและสอบสวน
สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
ได้นัดประชุมเพื่อติดตามการทำงาน
โดยพลตำรวจตรีวัดดารานะครับเปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้
ให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนประเด็นที่ปรากฏในใบชนสูตรพลิกศพ
และขณะนี้ได้สอบปากคำเพิ่มเติมอีกสี่ปาก
เดิมสิบเอ็ดปากรวมเป็นสิบห้าปากแล้ว
ทางนี้พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการสอบแพทย์ก่อนครับ
จากผลการทันสูตรที่ยืนยันแล้วก็สาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นอย่างไร
และขณะนี้ก็ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาใด
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะสอบแพทย์ที่จะรอดูทางผู้ปกครองด้วยญาติด้วย
จึงจะสามารถสรุปเรื่องของการชนสูตรพลิกศพได้ครับ
สวนประเด็นที่ปรากฏในใบชันสูตรพลิกศพนะครับพรุ่งนี้ ครับตอนนี้เราได้มี
คือตอนนี้เราสอบปากคำเพิ่มจาก
เดิมสิบเอ็ดปากนะครับ อันนี้เพิ่มมาอีกสี่ปากครับ

เบื้องต้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขอสอบแพทย์ก่อน
แต่ว่าผลการชันสูตรนะครับที่ยืนยันแล้วก็สาเหตุที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เรามีการตั้งคนตั้งตั้งข้อหาบ้างหรือยังครับ ยังครับยัง
ขณะที่วันนี้มีข่าวว่าทางครอบครัวของน้องเมย์จะเดินทางไปแจ้งความ

เดียวกันที่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจได้ทำหนังสือไปยังโรงเรียนเตรียมทหาร
เพื่อขอสอบพยานวัตถุและพยานบุคคลมาให้
รวมถึงต้องไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ
ล่าสุดก็ยังไม่ได้รับการตอบรับค่ะ